ในช่วงตลอดข่าวขำเราเก็บเอาไว้เพียบเลย
กับคลิปสนุกฮาที่ดูแล้วต้องหัวเราะตามแน่นอน
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าว ขำ ตลอดข่าวขำ ขำ
ตลอดข่าวขำวันนี้มีเรื่องจะถามคุณผู้ชมสักกันหน่อยครับ
หากคุณเห็นชื่อเมนูนี้แล้วมันคือข้าวกระเพราอะไร
ไก่หมูเนื้อหรือว่ารวมมิตร
แต่ถ้าเดากันไม่ถูกไปดูเฉลยจากเมนูจานนี้กันเลยครับ
ก็นั่นนั่นแหละครับคุณผู้ชมมันคือกระเพราไข่ดาวจริงแบบจริง
ในเมื่อคุณลูกค้าเขียนเมนูมาแบบนี้เนี่ย
คนทำเขาก็คงเดาไม่ออกล่ะครับ
เขาก็เลยเอาไข่ดาวนี่แหละมาผัดลงไปเลย
ถูกต้องตามเมนูที่สั่งมาเป๊ะกระเด๊ะกระเด๊ะเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมครับเคยเป็นกันไหม
เวลาเราจะกินหอยลายผัดพริกเผา
เนี่ยเราก็มักจะเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง
ที่ทำเอาเศร้าใจแบบนี้ล่ะครับ

เหมือนพี่คนนี้แน่นอน
กว่าเราจะคีบหอยลายขึ้นมาได้เนี่ยก็ลำบากลำบาก
พอเปิดฝามาหอยลายดันหายไปอีก เศร้าใจจริงๆ
คราวนี้เราบุกกันมาที่ค่ายทหารแห่งนี้กันหน่อย แม่
กำลังจะเลิกแถวเพื่อเตรียมจะไปพักผ่อนกันอยู่แน่
แต่การจะเลิกแถวได้นั้นก็ต้องรอคำสั่งจากครูฝึกซะก่อน
เราไปฟังคำสั่งแบบเสียงดังฟังชัดจากครูฝึกท่านนี้กันเลยครับ

ไปดิ
โอ้โห เสียงดังฟังชัดสุดๆไปเลยล่ะครับ
อย่าบอกนะว่านี่นะเสียงนกหวีดจริง
ตอนแรกเนี่ยเข้มขึมโหดมาเชียว
ล่ะครับพอเป่านกหวีดเท่านั้นแหละ น้องทหารใหม่

คนคงจะดีใจไม่น้อยเวลามีใครมาชมว่าหน้ายังเด็กหน้ายังอ่อนกว่าอายุ
แม่เพราะมันแสดงว่าเราเนี่ยดูแลตัวเองดีเหมือนกับคุณผู้หญิงท่านนี้เลยล่ะครับ
เจมส์ฟัง มาเติมน้ำมันเด็กปั๊มถามเด็กปั๊มทักว่ายังหน้าอ่อนจัง
ก็เลยขอบคุณเด็กปั๊มไปว่าพี่ดูแลตัวเองดี
เด็กปั๊มก็เลยบอกว่า ยังหน้าอ่อนจังให้เติมลมให้เลยไหมครับยังหน้าอ่อนจังให้เติมลมให้เลยไหมครับให้เติมลมให้
พี่พี่ครับสรุปว่ายางหน้านะครับคุณผู้หญิงไม่ใช่ยางหน้า
น้องเด็กปั๊มเนี่ยเขาอาจจะพูดเร็วไปสักหน่อยเลยทำให้คุณพี่เนี่ยเข้าใจความหมายผิดเพี้ยนไปนั่นเองล่ะครับปะโถ
ชอบจริง ยางหน้าอ่อนจัง แหม ยังยังยัง กำลังจะเคลิ้มเลยเชียร์
ยังยังไม่เติมลมให้อีก จะแบนอยู่แล้วเนี่ย
คราวหลังไม่รู้ต้องฟังดีหรือว่าต้องพูดให้ชัดนะ
ทั้งสองอย่างฟังให้ดีแล้ว พูดให้ชัดครับ เกือบเคลิ้มแล้วใช่ไหม เอออ่าน่ารักดีคุณผู้ชมเป็นคลิปตลอดข่าวขำๆที่รวบรวมมาฝากกันนะคะ